คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวของเรายังคงอยู่ที่วัดพระธรรมกาย
ยังคงเกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณประตูห้า
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรก็มีเพียงศิษยานุสิตปีนรั้วออกมา
จะออกมาจากวัดคือขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะการรายงานสดจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ค่ะบรรยากาศที่หน้าประตูห้าวัดพระธรรมกายนั้นยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นก็สลับกำลังมาดูแลความปลอดภัยในช่วงเวลากลางคืนค่ะ
บริเวณประตูห้าเรียบคลองแอนนะคะ
ยังคงมีพระสงฆ์วัดพระธรรมกายปักหลักนั่งสวดมนต์
ร่วมกับลูกศิษย์หลายร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ
เพื่อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นั้นหยุดการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ยังคงจัดกำลังผลัด
เปลี่ยนเพื่อเตรียมความพร้อมตลอดทั้งคืนค่ะ
ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
บริเวณริมถนนคลองหลวงฝั่งตรงกันข้ามกับประตูห้า
พระสงฆ์และลูกศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
จำนวนมากนะคะก็ยังคงรวมตัวกันถือป้ายเรียกร้องให้รัฐบาลนั้น
ยกเลิกการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่ อย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทางพลตำรวจเอกศรีวรารังศิพรามนกุลนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
ตามคำสั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อเร่งรัดสำนวนตามระเบียบและกฎหมายค่ะ
พร้อมทั้งบอกว่าจากเหตุกระทบกระทั่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณประตูห้านะคะ
ได้แจ้งความกับผู้กระทำความผิดโดยแยกออกเป็นสองกรณีนะคะ
และข้อที่สองนั่นก็คือการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ซึ่งสองกรณีนั้นได้แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องบ่อบาดานที่พบในบริเวณวัดนั้นเป็นเรื่องใหม่ค่ะ

ซึ่งเรื่องนั้นก็อยู่ระหว่างการสืบสวน
ส่วนคดีความคืบหน้าของคดีทั้งหมดนั้น
สำนวนสอบสวนนั้นแล้วเสร็จไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้วนะคะ
ยกเว้นคดีที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะหญิงวัยกลางคน
คนนี้ก็เดินเข้ามาต่อว่าเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝุงชนหญิง

จากตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรสวนเพชรบุรี
ขณะปฏิบัติหน้าที่ค่ะก็ทำให้เกิดความ
วุ่นวายเพียงเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะเดินทาง
กลับออกไปและไร้การกระทบกระทั่งค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะกลุ่มลูกศิษย
พระธรรมกายจำนวนมากได้พากันปีนข้ามรั้ว
ออกมาจากวัดพระธรรมกายด้านฝั่งติดกับมงคลเศรษฐีอาเขตค่ะ
โดยมีทหารจากกองพันธหารราบที่สาม
กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์นั้น
ที่ยืนคุมแนวรั้วให้การช่วยเหลือนะคะเพื่อให้เดินทางกลับบ้าน
แต่สามารถทำได้เพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
กรรมการหมู่บ้านที่อยู่ติดกับวัดพระธรรมกาย
ก็เดินมาแจ้งให้ทหารยกแผงเหล็กออก
ที่ทำให้ชาวบ้านปีนข้ามรั้วออกมาออกด้วยนะคะ
ขณะที่หอพักด้านซ้ายมือก็ปิดประตูรั้วไม่ให้ใครเข้าออกค่ะ
ทำให้ทหารนั้นไม่สามารถเข้าไปรับตัวบุคคล
ที่ประสงค์จะเดินทางออกจากวัดได้ค่ะ
ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นยังคงแสดงความกังวลมือที่

และกำชับให้เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน
รวมถึงผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่นี่นั้น
ปฏิบัติกับกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายอย่างละมุนละม่อม
และให้เป็นไปตามหลักสากลด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายจากประตูห้า
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ